วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ออกมาชี้แจงกรณี
เรื่องการกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งนะครับ
ที่มีผู้ที่ระบุว่ากล่าวไม่ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด

ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ประเด็นนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนไม่จบลงง่ายๆ
เมื่อนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นคำร้องให้ส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ
ที่ระบุชัดว่ารัฐต้องปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดหรือไม่
เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ให้ความสำคัญต่อรัฐธรรมนูล
ส่งผลถึงขั้นทำให้รัฐบาลเป็นโมคะ
พร้อมตำหนิผู้ที่พยายามชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวจบไปแล้วว่า
ผู้ที่จะวินิจฉัยชี้ขาดคือศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เนติบริกร
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุหลายเรื่อง
ถ้าเป็นบางกลุ่มทำอะไรก็ไม่ผิดทั้งการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ด้วยวิธีพิเศษตั้งพวกพ้องเป็นสวแถลงนโยบายไม่มีรายละเอียด
และสำคัญที่สุดคือการถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบแต่กลับบอกว่าจบไปแล้ว
ส่วนนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวเป็นครั้งแรก
ยืนยันข้อความที่กล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณ
ถือว่าครอบคลุมในส่วนของการดูแลประชาชนแล้ว
ขอให้เรื่องนี้จบไม่ควรทำให้เกิดความปั่นป่วนบานปลาย
ผมคิดว่าข้อความต่างที่กล่าวไปแล้วทั้งหมด
ก็ถือว่าเป็นข้อความที่ครอบคลุมแล้วทั้งหมดนั่นแหละ
ก็เป็นไปตามรัฐมนูลก็คือดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด
และสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือเป็นไปตามพระปฐมบรมราชโองการ
ซึ่งท่านก็รับสั่งมาอย่างนั้นก็คือการทำงานเพื่อประชาชนทั้งประเทศ
ใช่ไหมรัฐมนูลก็เพื่อประชาชนทั้งประเทศ
ผมว่าเรื่องนี้จบดีกว่านะอย่าให้มันบานปลายไปเลยนะ
แล้วหลายคนก็เป็นทหารอยู่ตรงนั้นด้วย
แต่ก็ขอร้องกันแล้วกันนะเป็นเคยเป็นพี่เป็นน้องกันมา
อย่าให้การเมืองมาทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันปั่นป่วนไปซะทั้งหมดนะ
ถ้าจะดีไม่ดีไงก็ไปรอเลือกตั้งเอาหน้าแล้วกัน
ไม่กังวลอะไรทั้งสิ้นจะกังวลทำไมอะ
มันมีเรื่องน่ากังวลเยอะกว่านี้ตั้งเยอะ
การเป็นนายกรัฐมนตรีการเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ความร่วมมือกับบรรดารัฐมนตรีที่มาจากภาคการเมืองต่าง
การใช้จ่ายงบประมาณการจัดทำแผนงานโครงการ
ทั้งหมดมันตอบสนองรัฐมนูลทั้งนั้นแหละ
รัฐมนูลจะเขียนกรอบกว้างไว้
ถ้าไปดูรัฐมนูลทะเลาะกันอยู่รัฐมนูล
ท่านลองไปดูกฎหมายลูกดิเขามีอะไรบ้าง
นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
เชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
จะช่วยให้นโยบายต่างมีทิศทางที่ชัดเจน
และมีพลังมากขึ้นยืนยันแม้จะเป็นรัฐบาลผสม
แต่โครงการที่เคยวางไว้ก่อนหน้านี้

ขอให้ไทยพิจารณาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำด้วยความรอบคอบ
ปิดท้ายที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นำคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ลงพื้นที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
รับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชน
ในพื้นที่อีสานหกจังหวัดทุ่งกุลาร้องไห้

ยืนยันจะจัดกิจกรรมคณะกรรมการยุทธศาสตร์สัญจร

เพราะยังมีปัญหาของประชาชนหลายพื้นที่

ส่วนที่เลือกมานำร่องที่ทุ่งกุลา
เพราะเคยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์

แต่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่คนทำแล้วจนที่สุด